แต่เหตุการณ์นี้รู้แล้วครับเพราะว่า
คือรถคันนี้มันไม่ควรจะแซงในจังหวะนี้แต่เขา
คือแซงขึ้นไป แซงเสร็จปั๊บแซงไม่พ้น อืม
เอียงล้มกระเท่เล่แล้วรถคันนี้ขับหนีไปเลย

ในขณะที่เรารีบเรามักจะเจอแบบนี้อีป้าสเลงเนี่ย
แซงก็บ่ได้อยู่ในซอย เอาเอาเอาไปไปได้อย่าง
โอ้โห ว่าแล้วว่าแล้ว อ๋อไม่ใช่มั้ง ว่าแล้วว่าแล้วปฏิพูดแน่
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
แล้วขี่กันมาดีอะตายายอะ

มาโดนเบียดแล้วเอียงล้มแบบนี้เลยฮะเจ็บด้วยนะครับ
โอ้โหรถตู้คันนี้คือคุณเห็นตัวเองในคลิปนี้หรือยังคะเนี่ย
แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะอุทานคล้ายกับคุณมิ้นเมื่อกี้เลย

สงสาร สงสาร เห็นแล้วสงสารมากแล้วรถตู้ดูสิครับ สงสารค่ะ

ไกลออกไปไกลออกไปไม่หยุดช่วยเลยครับ
จุดเกิดเหตุนี่คือถนนพหลโยธินช่วงแม่จันทร์เชียงราย
ขาเข้าตำบลนางแลตัวเมืองเชียงรายเลยนะฮะ
รถคันหลังที่ตามมาโอ้โหโชคดีมากว่าเป็นรถของตำรวจตระเวนชายแดน

คุณคิดภาพถ้าสมมุติรถคันนี้หยุดไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้น

หยุดรถเสร็จปั๊บลงไปช่วยคุณตาคุณยายรถซาเล้งคันนั้น
แล้วรถตู้คันที่ขับแซงขึ้นไปแล้วแซงไม่พ้น
เบียดจนซาเล้งล้มกลิ้งแบบนี้เห็นว่าติดสติ๊กเกอร์รถโรงเรียนด้วย
ที่บาดเจ็บไปแจ้งความสภ.เมืองเชียงรายแล้วนะครับขอความร่วมมือชาวเชียงรายใครมีเบาะแสเดี๋ยวลองดูภาพใกล้ๆอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันตอนที่รถตู้เขาขับมาเนี่ยนะฮะนี่นี่แบบนี้นะฮะคันนี้นะ คนขับไปพบตำรวจเถอะครับ
หรือเจ้าของรถไปพบกับตำรวจเถอะครับตามตัวโดยด่วนฮะ
เพราะว่าคุณทำตายายเขาบาดเจ็บต้องรับผิดชอบนะแบบนี้